พาไปดูเหตุการณ์สุดหวัดเสียวที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเจ้าของบ้านท่านหนึ่งเป็นผู้หญิง
เหมือนกับกำลังจะปีนขึ้นไปบนรั้วบ้านคือปีนขึ้นไปแล้วแหละเพื่อไปตัดกิ่งไม้
แต่ปรากฏว่าเธอพลาดท่าพี่คิง
ข้อมือซ้ายอะค่ะโดนไอ้ตัวรั้วเหล็กซึ่งเป็นลักษณะเหล็กแหลม แทงเข้าไปแล้วติดอยู่แบบนั้น ฮะ
สุดท้ายกู้ภัยชาวบ้านคนในบ้านต้องเร่งช่วยเหลือกันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นนาทีที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนางสาวสุภัตรานะคะ
เธอร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่บริเวณริมรั้วบ้าน
แขนซ้ายบริเวณข้อมือซ้ายถูกรั้วเหล็กแหลมแทง
คือเหมือนกับรั้วเนี่ยนะคะโอ้โหตัวเหล็กแหลมเนี่ยสักประมาณสามนิ้วได้อะค่ะ
เสียบเข้าไปที่บริเวณข้อมือจนทะลุข้อมือเลยนะคะ
แล้วประเด็นคือเจ้าหน้าที่ต้องตัดทั้งเหล็กออก
แล้วก็มีการพันด้วยผ้าที่เหมือนเป็นการทำปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ยังไม่สามารถดึงเหล็กออกได้ก่อนจะเร่งนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบถามคนเจ็บยังพอตั้งสติให้ข้อมูลได้
เธอบอกว่าเธอมีการใช้บันไดอลูมิเนียมค่ะพาดกับรั้วกำแพงบ้าน
หวังจะไปตัดตกแต่งกิ่งไม้บริเวณรั้วบ้านแต่สุดท้ายพลาดท่า
จนกระทั่งเหมือนกับฝ่ามือแล้วก็ข้อมือเนี่ยถูกเหล็กเสียบอยู่แบบนั้น
หลังจากนั้นนะคะก็เหมือนกับนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะคือต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
ก่อนที่จะให้ทางแพทย์ตัดหรือว่านำเหล็กออกจากข้อมือแล้วก็พักรักษาตัวต่อไปค่ะ ครับ